เอาล่ะเรื่องราวขวัญหลงของสงกรานนะครับ
ก็มีมานำเสนออย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในช่วงสงกรานแบบนี้โอ้โหรู้สึกว่ามันร้อน
อากาศแบบมันร้อนไง ถึงแม้ว่าจะมีฝนบ้างนะครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปทานอะไรที่มันคลายร้อนหน่อยละกัน
นี่เมนูนี้ไม่รู้ว่าใครเคยทานกันบ้างไหม
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเคยทาน
หวานเย็น แต่ว่าหวานเย็นที่นี่ไม่ธรรมดา บะหมี่หวานเย็นครับ เคยได้ยินไหมล่ะ เคยสิ ทำไมอะ ฮะ
ไม่เคย บะหมี่หวานเย็นปกติเคยกินแต่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะ
เออเนี่ยส่วนใหญ่ไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมนี่มาใส่ในขนมหวานครับ
บะหมี่หวานเย็นเนี่ยนะเป็นเส้นบะหมี่เหลืองจริงนะครับ
เป็นร้านบะหมี่ดังของอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์จ้า
ไปกันได้เลยร้านนี้เขาทำเมนูพิเศษขายในช่วงฤดูร้อนนะครับ
แล้วก็ทำมาขายเนี่ยนานกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วอ๋อเก่าแก่นะใช่แล้วล่ะครับโดยบะหมี่หวานเย็นที่นี่
จะใช้เส้นบะหมี่เหลืองเป็นหลักซึ่งเขาคัดแล้วก็ดัดแปลงมาจาก
ลอดช่องเหลืองของคนจีน ก็ทำให้เป็นเส้นบะหมี่เหลือง
เป็นจุดเด่นของเมนูนี้นี่แหละครับและที่สำคัญเขาจะทำเส้นขึ้นมาเอง
เฉพาะเลยนะนี่ทำเองไม่ได้ซื้อหาที่ไหนแล้วก็ทำให้มันเหนียวนุ่ม
ทานง่ายต่างจากบะหมี่เหลืองทั่วไปที่เอาไปลวกในเส้นก๋วยเตี๋ย
ลวกเป็นเป็นแบบอาหารคาว ใช่แล้ว ซึ่งอารมณ์มันก็จะเหมือนเราใส่เส้นสลิมลงไปนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงคุณ รสชาติ
รสชาติจะหวานเล็กน้อยเพราะว่านี่ใส่พุษาจีนเชื่อมลงไปด้วย
แล้วก็มีรากบัวเชื่อมลูกจากแห้วและสาคูจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย
ไม่ล้ายเต้าถึงใช่ไหมรวมนิดอะไรแบบนี้แต่ใส่เส้นเข้าไปอารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนั้น
โปะน้ำแข็งลงไปโอ้โหเสร็จสับรับรองอร่อยชื่นใจอย่างแน่นอนนะครับ
อร่อยแปลกแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับเพียงชามละสามสิบบาทเท่านั้น

ใครอยากไปลิ้มลองเมนูเด็ดคลายร้อนแบบนี้ก็ไปกันได้นะครับที่ร้านโกฮงกีอำเภอก้าวเลี้ยว
จังหวัดนครสวรรค์เขาเปิดขายเนี่ยตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าแล้ว
ไปจนถึงสักบ่ายสามได้นะครับรีบไปกันหน่อยแล้วกันผมกลัวจะหมดก่อนนะฮะ
ถ้าหากไปไม่ถูกโทรไปสอบถามแล้วกันเดี๋ยวขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะครับ
ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม โอ้โทรสั่งไว้ก่อนโทรจองที่นั่งก็ได้
คือทานขนมแต่ใช้ตะเกียบคุณ
คือตกลงมันเป็นอาหารหลักหรืออาหารว่างคะ
เป็นอาหารหวานเย็น
ช่วงหน้าร้อน จะทานอิ่มเลยก็ได้จะ
ทานเป็นแบบเรียกน้ำย่อยก็ได้เคยทานนะ
จะเป็นเส้นแต่ว่าเส้นเขาจะไม่ได้เป็นแบบมันมันจะเป็นหวานหน่อย
มันจะเหนียวมันจะไม่เละเทะเท่าไหร่

แก่มาก ครับ เอาล่ะไปลองทานกันดูที่จังหวัดนครสวรรค์จริงๆ

เยอะเลยเดี๋ยวค่อยมา เล่าให้ฟัง เลยนะ